ดูข่าวนี้หน่อยค่ะคุณผู้ชมมันสะท้อนให้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่างในยุคโควิดแบบนี้
งานมันหายากพอมีบริษัทไหนที่เขาเปิดรับสมัครโดยเฉพาะรับสมัครหลายอัตรา
มันก็เลยจะเป็นภาพแบบนี้ค่ะเห็นข่าวแบบนี้เมื่อวันก่อนเนี่ยนะคะเพราะว่าอะไร
ดูสิคลิปจริงน่ะมันประมาณสักครึ่งนาทีเท่านั้นเองแต่เห็นไหมคะที่ต่อแถวกันยาวอยู่แบบนี้

ค่ะเพราะว่าต้องการสมัครงานคุณผู้ชมเนี่ยเกิดขึ้นหน้าโรงงานแห่งหนึ่งนะคะ
อยู่ในนิคมอุตสาหกรรมนวนครที่คลองหลวงปฐุมธานีนี่มารอต่อแถวกันจะเป็นพันคนเนี่ยแหละ
แล้วก็เขาบอกว่าต้องการจะมาสมัครงานในโรงงานแห่งนี้
เฟซบุ๊คที่ใช้ชื่อว่ามนุษย์โรงงานเนี่ยนะคะเขาโพสต์คลิปนี้แล้วก็เขียนแคปชั่น
บอกว่าสมัครงานโรมแถวยาวสามกิโลแล้วก็แฮชแท็กโรมนวนคร
เอาโรมคืออะไรเราก็เลยไปตรวจสอบค่ะ
เขากำลังเปิดรับสมัครพนักงานประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย อัตรา
คนก็เลยมากันแบบจะเป็นพันคนเนี่ยนะคะ
แล้วก็มีคนคอมเมนต์บอกว่าโอ๊ยไม่แปลกหรอกที่คนมาสมัครงานเยอะ
เนื่องจากว่าบริษัทนี้ผลตอบแทนอลังการเงินเดือนดีค่าล่วงเวลาก็ดี
สวัสดิการให้พนักงานก็ดีมาก
ทีนี้ก็มีคนถามแหละว่าอ้าวทำไมโรงงานเขาถึงให้มาต่อแถวสมัครยาวแบบนี้
ทำไมถึงไม่ให้ไปยื่นใบสมัครทางอีเมลแล้วก็มานัดสัมภาษณ์งานเหมือนกับงานทั่วไป
คือมีคนในโรงงานมาตอบนะ บอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยทางบริษัทเองเนี่ยนะคะเขาให้ยื่นใบสมัครทางออนไลน์
แต่คนที่มาต่อแถวเนี่ยคือเขาก็รู้สึกว่า อยากแน่ใจเลยมาต่อแถวเองมาสมัครเองละกัน
เลยเป็นภาพแบบนี้ซึ่งเขารับสมัครเนี่ยวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมเนี่ยเพศชายนะ
วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมก็คือผู้หญิงให้มาสมัครได้

ใช่ค่ะก็นี่แหละเพราะว่าสวัสดิการเขาเยอะค่ะ
โบนัสเบี้ยขยันรายปีเงินช่วยเหลือค่าที่พักค่ายานพานะค่าเครื่องแบบ
พนักงานกองทุนสำรองเลี้ยงชีพอะไรเนี่ยเยอะไปหมดเลย
อะนี่มันก็สะท้อนให้เห็นภาพเนี่ยนะคะ
ตอนนี้งานหายากบางคนก็ได้รับผลกระทบจากโควิดด้วย
พอมีบริษัทไหนเปิดรับสมัครก็เลยเป็นภาพแบบนี้ค่ะ
ใช่ครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะฮะ